ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีน ความรัก คนโสดจะได้ของขวัญของกำนันที่น่าชื่นใจ
มาเป็นสะพานขอเริ่มความสัมพันธ์ให้รับไมตรีไว้
คนมีคู่จะได้ของหรือโอกาสที่ดีจะได้รับข่าวดีมีทายาทเพิ่มขึ้น
สุขภาพมีเกณฑ์เจ็บป่วยจากสุรายาเมาจะมีอาการแพ้อากาศ
หรือมีอาการหูอื้อฟังอะไรไม่ค่อยชัด การเงิน
กำลังก้าวเข้าสู่ระยะมีปัญหาฐานะการเงินยังไม่ค่อยดี
ไม่มีโชคลาภพิเศษให้เห็นเด่นชัดเรื่องเงินเป็นเหมือนไฟสุมร้อนรุ่มในใจไปจนสิ้นเดือน
หรือยาวไปจนถึงสิ้นปีจะเสียเงินจากอบายมุกทุกชนิด
ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง การงานยังดำเนินไปปกติ
ไม่มีอะไรโดดเด่นก้าวหน้าปัญหาที่กำลังเผชิญ
จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือยังไม่สมหวังเรื่องเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่ง
ระวังศัตรูมาเล่นงานแต่อย่าหวั่นไหว
แค่ทำให้รำคาญเท่านั้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์